นั่นก็คือเรื่องที่มีผู้นำเข็มที่ระลึกพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ออกมาขายในราคาแพงกว่าราคาจริงหลายเท่าตัว
แล้วก็ทางหน่วยงานที่จัดทำเข็มที่ระลึกบอกว่า
ยังคงต้องการให้ประชาชนที่อยากได้มาสั่งจองไว้ก่อน
ถ้าสั่งจองไว้จะได้นับจำนวนเพื่อที่จะผลิตเพิ่ม
แล้วก็ในล็อตต่อไปท่านจะได้รับในเดือนพฤศจิกายน
เพราะก่อนหน้านี้คือผลิตมา

แล้วก็ในวันที่จองที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์
คือเปิดจองช่วงแปดนาฬิกาแต่ว่ามีคนไปยืนรอตั้งแต่ตีสี่

ว่าหน่วยงานบอกว่าถ้าประชาชนอยากจองแจ้งมา
แจ้งมาได้อีกนะฮะจะนับการจองแล้วก็จะจัดทำเพิ่มขึ้น
โก่งราคาขายแพงกว่าเท่าตัว
ประมาณเข็มละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท

เท่าตัวเพราะปกติราคาเข็มสามร้อยบาท

ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ที่จะนำของที่ระลึกในพระราชพิธีมาเก่งกำไรมหากำไร
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการนะครับ
ผู้สื่อข่าวจึงสอบถามเรื่องนี้ไปยังพลตำรวจโทชานเทพเสสเวท
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ได้รับคำตอบนะครับว่าเรื่องขายเกินราคายังไม่ชัดเจนในข้อกฎหมาย
มีความผิดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
ต้องให้สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคในการตรวจสอบ
ก็คือทาง พลตำรวจโทชานเทพบอกแบบนี้คุณบิ๊กหยมบอกว่า
คือเรื่องของการขายการซื้อบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องของความพึงพอใจ

คนที่เอาไปขายต่อในราคาที่สูงขึ้นเขาก็บอกว่าเขาบวกเรื่องของการต่อคิว
ในการเข้าไปจองเข้าไปซื้อ
ส่วนคนที่ซื้อเองก็พอใจที่จะซื้อในราคานั้น
เพราะว่าไม่มีเวลามาต่อคิวด้วยตัวเอง

หรือไม่ก็ถือว่าเป็นค่าจ้างในการมาต่อคิวซื้อ

เรื่องนี้ก็ต้องให้ทางสคบเป็นผู้ตรวจสอบ
แต่ว่าบิ๊กหยงบอกว่าถ้าหากมีการทำปลอมตราสัญลักษณ

ตรงนี้แหละให้แจ้งตำรวจพื้นที่เข้าดำเนินการได้ทันทีนะครับ
แล้วก็แนะนำประชาชนบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อพ่อค้าเก่งกำไร

เนื่องจากทางรัฐมีการผลิตเข็มที่ระลึกจำนวนมาก
เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
ให้ได้มีครอบครองทุกท่านอย่างแน่นอน
ราคาเพียง๓๐๐บาทต่อเข็มเท่านั้นนะครับ
โดยสำนักงานประหลัดสำนักนายยกรัฐมนตรี

จะเปิดให้สั่งจองเข็มเทลึกพระราชพิธี
ผ่านทางธนาคารกรุงไทย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไป
ส่วนภูมิภาคสั่งจองได้นะครับที่สำนักงานจังหวัดทุกจังหวัด
ในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือเปิดให้ทำการจองเพิ่มแหละ
นับยอดจองประชาชนต้องการเท่าไหร่ผลิตตามที่ประชาชนต้องการเท่านั้น
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะคะ ใช่ครับ